ต่อกันที่การแข่งขันฟุตซอลไทยลีกนัดที่เก้าของฤดูกาลนะคะ
แข่งขันกันที่สนามบางกอกอารีนาราชภัฏเพชรบุรีทีมอันดับรองสุดท้าย
ลงสนามเจอกับสุราธานีทีมอันดับที่สิบเอ็ด
ครึ่งแรกนะคะ เคลตัน อันตูเนสค่ะ ก็ยิงฟรีคิกให้ราชภัฏขึ้นนำหนึ่งประตูต่อสองตั้งแต่นาทีที่สอง
แต่หลังจากนั้นแค่นาทีเดียวนะคะปัชญาศรีมันตะก็มายิงให้สุราษฎร์ธานีตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ส่วนเกมในครึ่งหลังนะคะ ในทีที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เจริญแซ่นาก็ยิงให้ราชภัฏขึ้นนำอีกครั้ง สอง ประตูต่อหนึ่ง
แต่หลังจากนั้นค่ะกุ้งสายฟ้ามายิงคืนสองประตูรวดนะคะได้จากปรัชญาเจ้าเก่านาทีที่ สามสิบสาม
ตามด้วยจักรินต้นเนียมนาทีที่ สามสิบเจ็ด ก็เลยทำให้สุราษฎร์ธานีแซงกลับมาชนะ สาม ประตูต่อ
เก็บเพิ่มเป็นสิบคะแนนขึ้นมาอยู่กลางตารางนะคะส่วนราชภัฏเพชรบุรีมีห้าคะแนน
ยังรั้งอันดับที่สิบสามต่อไปค่ะ
มีเทปบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาตีหนึ่งครึ่งด้วยนะคะ